จำนำ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ สวัสดีครับ

ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย

โอ้ยสัญญากับคนใกล้ตัวเลยสัญญาใจด้วย

ผัวจะทำงานเปรียบเสมือนว่ากระบือดีนี่เอง
จะทำนานแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลย
แล้วเงินทองนี่นะทุกบาททุกสตางค์นะครับ

จะให้เมียหมดไม่เล็ดลอดออกไปเลย

นะ อุ้ยค่ะ นี่ไง
ยังไม่จบเลยฟ้าผ่าแล้วพี่เอ
เอางี้ ที่ถามเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม น่ารัก อะไร

ผูกพันกับเรื่องสัญญาที่ไม่มีวันลืม
ขนาดตายไปแล้วนะ
ยังไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้เลยพี่
คำสัญญาในวันลาจาก จะไป
ยจ้า เดี๋ยวฉันจะไม่อยู่บ้านสองวันจ้ะพี่พอดีบริษัทจะพาไปเที่ยวเมืองกาญ
โทตะตุเรงเต็งเต็งติ้งเต็งติ้งเต็งติ้งเต็งตุ้ม
พี่อยากฝากปาก ฝากจมูก
เอาไว้ใต้ฟูกใต้หมอน
อยากฝากหัวใจ ซุกซ่อน
ก่อนเมียงจะจรไกลจาก
อุ้ย ไปดัดฟันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย

อยากหล่อเหมือนพี่เอชัยยาเขาดิ
เออนี่พ่ออยากได้ของฝากอะไรไหมจ๊ะ

ถ้าได้แหวนสักวงเนี่ยใส่คงจะสวยน่าดูเลยเธอว่าไหม
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวขากลับ
ฉันแวะซื้อแหวนมาให้ละกันจ้า

จ้ะฉันสัญญาจ้ะ

รีบไปแล้วรีบกลับนะคิดถึง
พี่อยากฝากปาก ฝากจมูก เอา
คำสัญญาในวันลาจาก
ชื่อเสียงไม่ดัง วิชานี้ยังติดดิน ไว้ชม
อ่าฮัลโหลว่าไงจ๊ะที่รัก
แม่ซื้อแหวนมาให้พ่อแล้วนะจ๊ะ พ่อต้องชอบแน่ๆ
แหมอะไรที่แม่ซื้อมาให้นะพ่อชอบหมดแหละ

แม่ทำตามสัญญาแล้วนะจ๊ะ
จ้า แค่นี้นะจ๊ะ แม่น่ารักจริงๆ
เออฮัลโหลว่าไงเพื่อน
ไอ้ชาญ เอ็งรู้หรือยัง รถบัสที่เมียเอ็งนั่งไปเที่ยวกับบริษัทอะมันคว่ำ ฮะ

ความตกเขาเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วอะแล้วแล้วเมียเองอะตายคาที่เลย
พูดอะไรของเองเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไงเมื่อกี้ข้ายังคุยกับเมียข้าอยู่เลย
เอาอะไรมาพูดเนี่ย โธ่อยู่ดีๆมาแช่งเมียข้า

เออฮัลโหลน้อยเหรอ?

พี่ชาน รถตกเขาพี่
ตกเขา แล้วเมียข้าล่ะ
มันนอน มันนอนตายอยู่ข้างๆ

ข้าใช่ไหมน้อย มันตายแล้วพี่
ไม่จริง ไหนเองบอกว่าเองจะซื้อแหวนมาให้ข้าไง

ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมแม่ต้องไม่เป็นอะไร
ก่อนนะแม่พ่อกำลังไปหาแล้ว
แม่ แม่ แม่เป็นไงบ้างแม่
แม่ แม่อย่าทิ้งพ่อไป แล้วพ่อจะอยู่กับใครถ้าไม่มีแม่
ง แม่ ไหนบอกจะอยู่ด้วยกันไงอะ
เองเห็นมือพี่ไหมโล่งๆพอเวลาลำลิเกเล่นลิเกแล้วอะมือมันโล่งมันไม่สวย
ถ้าได้แหวนสักวงเนี่ยใส่คงจะสวยน่าดูเลยเธอว่าไหม
ได้จ้างั้นเดี๋ยวขากลับฉันแวะซื้อแหวนมาให้ละกันจ้า

จ้าฉันสัญญาจ้ะ
แม่โทรหาพ่อจริงๆใช่ไหม
ขอบคุณนะที่ทำตามสัญญา

ผมชื่อลุงชาญเล่นลิเก
ชื่อว่าชาญบินเดียวลูกวดอนครับ

ไม่ถนัด เค

ตอนนั้นตอนเด็กๆพี่ไปพัทยาไปร้องเพลงจำได้ป่ะ

จริง จริง นั่นฉันขึ้นไปบนเวทีกับ สมพรลูกเพชรด้วย

วันนี้ลุงชาญเขาไม่ได้มาคนเดียว

พ่อสำเภาสวัสดีครับ
ภามิตรชัย คุณป้าสำเภาเป็นคนโทรมาบอก
ในวันนั้นว่าภรรยาเราเสียชีวิตแล้ว

เมียเขาจะไปเที่ยว เอ่อเอ่อโรงงานเขาบอกว่าจะพาไปเที่ยวที่ไซโยก ค่ะ

นี่ก่อนจะไปเราก็บอกว่าซื้อแหวนเพชรแหวนพลอยที่ว่าเมืองกาญ
แม่สวงนะอ่าแล้วมันจะมาใส่เล่นลิเก

โมงเนี่ยก็คือสิบโมงเช้าของคนเราเนี่ยนะครับ

ว่าข้าซื้อแหวนเพชรให้วงแล้วนะ

ตอนนั้นเนี่ยน้ำเสียงเขาเป็นปกติไหมหรือว่าเป็นยังไง

ไม่ได้พูดเย็นเหมือนกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
ป้าป้า อ่าพอเมียวางนี่เขาก็โทรมาบอ กว่า อ่า เนาะ ติดกันเลยเหรอลุง
บอกว่าแฟนน่ะรถฟั่ม อ้าวงงสิเมื่อกี้เพิ่งคุย
เราก็ไม่เชื่อไม่เชื่อก็โทร

พอวางสายลูกโทรมาอีก ว่าแม่ตายว่าแม่รถฟ้า เอ้า
พ่อหลงโถไปท่านี้ดูติดเจ็ดคาง
เฮ้ย แต่ว่าไม่มีคนรับสาย

อันนี้ข้ามไปหน่อยคือว่ามันมีเพื่อนอยู่อีกคนนึง
เพื่อนรุ่นน้องนะ นั่งรถไปด้วยกัน ฮะ ค่ะ
ลงโถถามพวกพี่น้องรู้ว่า

มึงลองเช็คดูด้วยว่าป่านนี้เมียเมียพี่ตายเปล่า
พี่ฉานฟังให้ดีนะต้องทำทำใจดีนะ

ก็คือจริงๆเนี่ยขนาดผ่านมานานแล้วเนาะ มันมัน
มันยังจิตมันผูกพันด้วยความรักไงครับ

ก่อนต่อตอนที่รักกันใหม่ๆ อืม

ก็ตอนที่เขาตายสิเขาว่าซื้อแหวนเพชรมาให้

ก็ตายก็ต้องเปลี่ยนศพเปลี่ยนชุดอะ

ถึงแม้ว่าตัวจะจากไป
แต่ภรรยาของลุงชาญก็ยังคงทำตามสัญญาที่ให้ไว้
แม้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็เถอะครับ
แต่เหตุการณ์นี้ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของลุงชาญ
ยังไม่รู้ลืมเลยล่ะครับ
คือต้องบอกว่าระหว่างอยู่ที่บ้านน่ะ
คุณลุงก็ มีมี มีเรื่องที่ทำให้คิดถึงเมียตลอด ลุง พูดดังนิด
เพราะว่ามีมีรูปวางอยู่ด้วย

เอาตาโตกว่าหนูอีก แล้วก็เอาไปไว้ตรงไหนอะ

ก็เลยเอาลูกไปพิงไว้ที่หน้าไอ้ที่เตียงแม่นอน

เราเดินมางี้อีกเราก็มองอีก

นี้

มานอนนอน อะผมนอนอยู่อะสมมติเป็นเป็นลุงชาญ น่ารัก ว้า แต่ว่า
จริงๆว่าแก

เขาใจเขียนใบยาใส่ใส่ไว้ในโหลง
ครับ คือว่าไม่ต้องมาพะวง
ห่วงหน้าห่วงหลัง เข้าใจ

คนชื่อหมู

ไปกับเมียเขาด้วยเป็นญาติกัน
เขาโทรบอกว่าหมูตายแล้ว

ฉันก็เลยกดเบอร์โทรไปหาเขา

ว่าชาญ อยู่ไหนเนี่ย

ว่าซื้อแหวนเพชรเป็นพลอยมาให้กูสั่งเอาไว้อะ

ถ้าหากว่าไปไปกับไอ้นั่นนะตายแล้ว ได้ไปเขาไหม ป้าทำหน้าดิไม่ตายหรอกพูดฉันไม่อยากตาย มันได้ไปโรงงานเขาไหม ป้าเภาป้าเภาจริงๆแล้วป้าเภาเป็นเป็น
ญาติกันไหมญาติ ญาติกันเลยเป็นพี่น้องกันเลยใช่ไหม ญาติ
ครับวันนี้ก็เลยมาเป็นคนในครอบครัวด้วยนะครับ

ถ้าเผื่อว่าเขายังอยู่ดูอยู่ลุงอยากจะบอกอะไรกับ
เมียเลย ถ้าหากว่าอยากจะบอกก็อยากจะบอกว่า ครับ

ถ้าเกิดชาติหน้าฉันได้ถ้าเรายังมีบุญวาสนา

ก็ขอให้เกิดมาแล้วก็ให้มาอยู่ร่วมกัน

คุณผู้ชมครับจริงนะชีวิตคู่นี่แหละฮะ
มันเป็นเรื่องราวชีวิตของคนทั้งสองคน
เพราะฉะนั้นเขาอยู่กันด้วยความรักและความผูกพัน

มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ย่อมมีความคิดถึง
โหยหาอาธรณ์แต่เราก็ต้องสู้ต่อให้ได้นะครับ

ต้องการอยากจะได้เงินไปสร้างห้องน้ำ
เพราะว่ามาอยู่กับพี่สาวอาศัยห้องน้ำพี่สาวอยู่

มันบางทีมันเข้าไม่ทันก็อยากจะได้เป็นตัวของเราเอง

ค่ะ แล้วอยากไปทำห้องน้ำว่างั้น อยากทำห้องน้ำ
แล้วก็ไปใช้หนี้สักนิดนิดน้อยๆ
เอาห้องน้ำก่อนเนาะ จะช่วยหรือว่าไง เอานะ
วันนี้ครับที่มาเนี่ยต้องมีของมาจำนำมาสิ
ของที่ลุงชาญนำมาจำนำกับทางรายการในวันนี้

และนี่ก็คือคาดหน้าลิเก
หนึ่งในเครื่องแต่งกายที่อยู่คู่กับลุงชาญ
ยามเล่นลิเกมาเป็นสิบสิบปีครับ
ซึ่งคาดหน้านี้ปัจจุบันหาได้ยากแล้วล่ะครับ

วันนี้ลุงชาญก็เลยอยากจะขอเอามาวัดกับราคาจำนำสักที
และคนที่รู้จักคาดหน้านี้ดี

พี่เอ ชยา

เขาเรียกว่าคาดหน้าหรือว่าเทียนหัวนี่แหละฮะ

ตั้งอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตอนนี้หกสิบสองแล้ววะ

มันดูยังเว็บเว็บแบบเว็บมากอยู่เลยนะเนี่ย

แต่ก่อนนี้เม็ดละห้าสิบแล้วก็มาบาทหนึ่ง

แล้วก็เห็นทั้งชุดนี้แวบกันแบบโอ้โหชุดหนึ่งเท่าไหร่นะ

เป็นแสนนะ เป็นแสนคุณ

เดี๋ยวเราไปดูราคามหาชนกันดีกว่า
ไปดูซิว่าเขาจะตีราคามหาชนอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ

การที่จะจำนำเทียนหัวกับขนนก
ขนนกตะกุมของแท้ราคามันก็จะสูง
แต่ถ้าเกิดเป็นขนนกตะกุมเทียม

สำหรับผ้าเคียนหัวหรือที่คาดหน้าอันเนี้ย
กับขนนกที่แม่เห็นน่าจะใช้มาร่วมเกือบสิบปี

แม่ให้ไปเลยใจดีใจดีพันนึง

ส่วนใหญ่มันจะเป็นผ้าคาดหน้าแล้วก็ขนนก
อย่างนี้ยายขอตีราคาให้แปดร้อยบาทก็แล้วกัน
ที่บ้านหนูเป็นครอบครัวลิเกค่ะ
ตีราคาให้อยู่ที่ พันสองร้อย บาทนะคะ
ผมให้ครับ เก้าร้อยครับ
ผมตีราคาให้ เจ็ดร้อย บาทครับ
โอ้ยถ้าเป็นรายการพี่เอหมวกแบบนี้ให้ไปเลยห้า
โอ้ยมีหลายราคาตั้งแต่ ห้าร้อยจนไป่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนาะ ใช

เราไปเฉลี่ยมานะ อยู่ที่ เก้าร้อย บาทค่ะ ครับผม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

คงไปดีแล้วลูกโอ้ ลูกจะไปหาแม่

ไม่ได้จะไปหาแม่

แม่
ใครเป็นแม่เธอ
นี่ใคร นะบอกพี่
น้องไม่รู้จัก

แม่ชื่ออะไรจ๊ะ

เขาถามว่าแม่หนูว่าชื่ออะไร

พี่ว่าพูดเอาดีฝ่ามั้ง

ที่เตรียมกันไว้มันไม่ใช่อย่างนี้เลย

ร้องไม่หยุด

ขอสักกรอนแนะนำตัวดีกว่า

ที่ได้การุณมากหลาย
ช่วยมาชี้แจง
ให้ผมแจ้งกระจาย

เงินทองไม่มี
ที่จะมามอบมีแต่คำว่าขอบพระคุณ

อ๋อ นี่สดสดนะเนี่ยสดสดเลย อะ เลย
เชิญประจำที่ครับไป
คุณผู้ชมจ๋า บอกเลยว่านี่คือผ้าคาดหน้านะฮะ
ซึ่งเป็นผ้าคาดหน้าเพชรของลุงชาญ
ที่ใช้ประกอบสัมมาชีพของเขาอยู่นะครับ
แต่วันนี้นำมาจำนำกับทางรายการของเรา
เป็นของที่มีคุณค่าที่ลุงชาญทั้งรักแล้วก็หวงแหนมาก
แล้วก็บอกเลยว่าของชิ้นนี้แหละครับ
ที่เลี้ยงชีวิตของลุงชาญและครอบครัวมาได้จนถึงปัจจุบันนี้
แต่วันนี้เขานำมาจำนำกับทางรายการ
และราคาจำนำในวันนี้คือ
อยู่ที่เท่าไหร่คะ เก้าร้อยเท่านั้นแหละ ราคามหาชนให้เท่าไหร่นะ เก้าร้อยบาทนั่นคือราคามหาชนบอกแล้วว่าต้องได้มากกว่านี้ ราคาจำนำ

๙๐๐บาทนั่นคือราคามหาชน

พอใจไหมพอใจ

และตอนนี้นะคะขอมอบเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย
ช่วงหน้าเนี่ยเมื่อจำนำแล้วมันก็ต้องมีการถ่ายคืน

ปัสสาวะของสัตว์ชนิดใดเรืองแสงได้
ข้อที่หนึ่งแมว

แต่เกิดมายังเคยรู้จักแรดเป็นยังไงไม่เลย

ลงมาหลังบ้าน เขาจะมีคนเลี้ยงแมวเนี่ย

กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่
หนึ่ง ลุงจ๋า

เห็นบอกว่าลุงเนี่ย
ยังใฝ่รู้สนใจในเรื่องของหนังตะลุงด้วยเหรอครับ

จะขอเตือนเพื่อนสาวเราอายุสิบสี่ผู้ชาย
สมัยนี้มีทั้งดีทั้งชั่ว

เตือนสติไว้เพื่อระวังเนื้อระวังตัว

ดูฉันฟูกฉันหมอนดูที่นอนแล้วให้ทั่ว
ชอบกินเหล้ารัวเมากัญชาตกเย็นดูดยาบ้า

ประเภทขี้ยาแล้วค่อยเอามาทำพัว

เก่งนะเนี่ย
บอกเลยนะถ้าไม่ชิงตบมือก่อนนะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่ง

ชื่อหนังตะลุงมีที่มาจากอะไร
ข้อที่หนึ่งคนเริ่มเล่นเป็นคนพัทธลุง
ข้อที่สองเล่นหลายคนคล้ายตะลุมบอล

เชียร์เชียร์เอาเอา วิเคราะห์ให้หนูฟังหน่อย วิเคราะห์หน่อย ต้องข้อที่หนึ่ง
คิดว่าเป็นข้อหนึ่งหรือข้อสอง อ่า
คนพัทลุงเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีหนังตะลุงของเขา

พวกเดียวเดียวอะไรอะน้อง เดียวน้อง เดียว คณะน้องเดียว น้อง

แต่ไอ้เรื่องเล่นหลายคนขายกระตะลุมบอลเนี่ย

ขอตอบข้อที่หนึ่งคนเริ่มเล่นเป็นคนพัทลุงครับ

เออ ตอบด้วยความมั่นใจเลยนะคะ
อบว่าข้อหนึ่งคนเริ่มเล่นเป็นคนพัทลุงค่ะ

ถูก คนเริ่มเล่นเป็นคนพัทลุง ถูก ถูก ถูกครับ หนังตะลุงเนี่ยเป็นการละเล่นที่เพิ่ง
ประดิษฐ์ขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ใช่ค่ะใช่โดยชาวบ้านนะคะ นะครับหรือรัชกาลที่ห้า
ที่บ้านควนพร้าวจังหวัดพัทลุงนะคะ
ได้เลียนแบบมาจากหนังของชวา
แล้วก็เปลี่ยนการแสดงเป็นเรื่องไทยๆ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็เรียกว่าเราก็รู้จักกันมา
ในในนามของหนังพัทลุงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือว่าหนังตะลุงนั่นเอง

ตอบคำถามไปแล้วหนึ่งข้อตอบถูกหนึ่งข้อนะคะ
ได้ไปก่อน ห้าพัน บาท
เห็นบอกว่าตอนนี้ลุงไม่มีห้องน้ำเหรอจ๊ะ?
จ้ะ เหรอแล้วเวลาปวดฉี่ปวดอึกันก็ต้องไปอาศัยญาติ

เกรงใจ แต่บางทีไปแล้วเขาเข้าอยู่ก็มี

เอาจอบไปทำอะไรคนเขาไม่รู้

คำถามของเราเกี่ยวกับการขับถ่ายนี่แหละครับคุณครับ
คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
ปัสสาวะของสัตว์ชนิดใดเรืองแสงได้
ข้อที่หนึ่งแมว

โอ้ยใครจะไปเคยดูฉี่แรดเนาะถามหน่อยสิ

ลงมาหลังบ้าน อ่าคนเลี้ยงแมวใครเนี่ยนั่นนะ เขาจะมีคนเลี้ยงแมวเนี่ย กะละมัง พูดทีละคน โอ้โห ก็คิดพร้อมกัน ก็ไม่ไม่ไม่เคย

มันเห็นเหรอ แมว อย่างนั้นก็ ขอ

ข้อหนึ่งแมว ข้อหนึ่งแมวค่ะ

กว่าจะตอบกันมาได้ลุงกับป้าก็ต้องเถียงกัน

ปรึกษาหารือกันอยู่นานครับ
ก็ได้ข้อสรุปมาแล้วล่ะครับว่า ปัสสาวะแมว
หากตอบถูกข้อนี้แล้วก็จะไถ่ของสำเร็จทันที
จะแมวหรือแรดเดิมพันกันด้วยคาดหน้าเพชรผืนนี้ล่ะครับ
ถูกครับ ใจดี

มันมีองค์ประกอบของสารเรืองแสงอยู่ด้วย
แต่ถ้าจะให้รู้ว่ามันเรืองแสงหรือเปล่า

ตอบคำถามสองข้อตอบถูกสองข้อนะ คะ ใช่

นบาทแล้ว แล้วที่สำคัญไถ่ของสำเร็จค่ะ เรียกผมแม่กับลูก
และนี่ไงถ่ายของเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว

ก็คือกำไรของคุณลุงชาญแล้วนะฮะ
คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
ตราประจำจังหวัดเคยเห็นไหมเพชรบุรีอะ

เพชรบุรีเนี่ยฮะตราเขาเป็นอะไรนะน้องเบ้น
เป็นรูปเขาวังค่ะ ผืนนาแล้วก็ต้นตาลตะโนด
เขาวังนะคะก็คือเขาที่ตั้งของพระนครคีรีค่ะ
และพระเจดีย์นะคะ พระธาตุจอมเพชร
ซึ่งรัชกาลที่ สี่ ทรงสร้างเอาไว้ค่ะ

คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
เทวดาฟ้อนรำคือตราประจำจังหวัดอะไร
ข้อที่หนึ่งบุรีรำ
ข้อที่สองลำพูน
บุรีรัมย์จะอีสานเนาะลำพูนก็จะเหนือ
ทั้งสองจังหวัดนี้นะมีการออกเสียงว่าลำทั้งสองจังหวัดเลยนะ

วดาคำว่าเทวดาก็มีฟ้อนลำ

คือมีคำว่าลำก็เลยต้องลำ

ลำพูนก็มีลำแต่ว่าลำพูนนั้นมันใช้หลอหลิง

ลำพูนใช้ลอลิง

นะ

เดี๋ยวถ้าหากว่าตอบผิดเราจะจะ เคก หัวมึง เออ อาจารย์อาจารย์

ถูกไหม ถูก
ถูกไหม

ตอบตอบตอบ

โอ้ย

คือตราประจำจังหวัดบุรีรำนั่นเอง
โดยเป็นรูปเทพยดาฟ้อนลำ

หมายถึงดินแดนแห่งเทพเจ้า

และผู้ประสาทสุข

หมายถึงความสำราญชื่นชมยินดีนะฮะ

แล้วนะคะตอบถูกทั้งสาม

ห้าพัน บาท โอ้ยไม่พลาดสักข้อเลยนะเนี่ย ใช่
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
เรื่องภรรยาเก่าของลุงเนี่ยบอกว่า
นอกจากเจอวิญญาณของ ภรรยาแล้ว เนี่ยภรรยาแล้ว
ก็ยังมีเรื่องวิญญาณอีกใช่ไหม

บ้านแม่ยายนะ มันเป็นสองชั้นฮ่าฮ่า

ตรงนั้นมันก็เป็นช่วงที่ว่า
เรามีไอ้เปยวนผูกนอนอะ

มันโกงกับไอ้ที่รูพอดีเลย

ตาอะไรไม่รู้มาส่องอยู่ตรงหรูอะ

ประมาณเย็นๆก็มาจะลิเกเลยกลางวันนะ

ก็แอบเบิกประตูขึ้นบ้านไปไปดูว่าอะไรกันแน่

หมาที่เราเลี้ยงไว้มึงไปส่องดูหมาที่เราเลี้ยงไว้มึงไปส่องดู

มันคงจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กแก๊กมันมาซ่องดูก่อน

คุณแต่จริงนะมันเป็นความเชื่อนะ

เรื่องสารพระภูมิก็ดีอันนี้อยู่กับคนไทยมานานมาก

ชาวจีนเนี่ยเขาก็มีสัญลักษณ์นะเบ้นนะที่บอกว่า
ถ้าเกิดว่าอย่างในบ้านมีพูดผีปีศาจ

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
คนจีนเชื่อว่าหากบ้านอยู่ทางสามแพร่ง
ต้องใช้อะไรป้องกัน
ข้อที่หนึ่งสิงโตคาบดาบ
ข้อที่สองมังกรคาบแก้ว

ได้เป็นคน จีน เราก็ไม่ค่อยรู้ ช่างเถอะได้สามข้อแล้วก็ยังดี เออ จะไม่ค่อยรู้ ทอง
ถ้าได้อะ เออมาแล้วก็ต้องให้ครบสี่ข้อสิ ได้ก็เอาเราก็ได้มีห้องน้ำห้องท่าเออให้ครบสิ เอาอะไร น่าจะเป็นสิงโตนะ แน่นะ คาบแก้วมันก็คือคาบเข้าบ้านเข้าช่องก็รวยไอ้นี่มันคาบ

ที่ ไอ้ป้องกันนะ ปกป้อง อ้าวขอ ตอบ มีหลัก การเออมีหลักการตอบ เอานะตอบแล้วเอาเลยรู้นะ ข้อหนึ่งสิงโตคาบดาบ เอา

เจอข้อนี้เข้าไปลุงชาญนี่ถึงกับงงตึ๊บไปเลยละครับ
แต่ยังดีนะครับที่มีป้าสำเภามาช่วยชีวิตเอาไว้
อ้าวว่าแต่จะวิเคราะห์ได้ถูกต้อง
แล้วส่งเงินสองหมื่นบาทนี้เข้ากระเป๋าลุงไปได้หรือไม่
มาฟังเฉลยกันครับ

นี่ ป้า

ใคร อะเป็นไง

สิงโตคาบดาบจะช่วยป้องกันพูดผีปีศาจ
หรือสิ่งเลวร้ายนะครับไม่ให้เข้าบ้านเรือนั่นเอง
คนจีนเขาเชื่อว่าสิงโตเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้านะคะ
สังเกตว่าเราจะนิยมสร้างสิงโตเอาไว้ตามประตูโบสถ์วิหาร

ถือว่าเป็นเครื่องป้องกันอย่างหนึ่ง

และที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ ขอบคุณค่ะ โอ้โหแต่ว่า

สามารถเพิ่มเป็นเท่าตัวได้
ถ้าช่วงหน้าลุงชาญสามารถเล่นเกมได้สำเร็จ

นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวสู้ๆนิดเดียวนิดเดียว

นิดเดียว

เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ
และช่วงที่แล้วนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าลุงชาญนะคะสะสมเงินรางวัลไปได้ สองหมื่น บาท
แต่เผอิญว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงตั๋วจำนำโชคค่ะคุณลุงคะ
ถ้าคุณลุงสามารถเล่นเกมได้ชนะ จากเงิน สองหมื่น บาทเนี่ยจะเพิ่มเป็นเท่าตัวเป็น สี่หมื่น บาทเลย
และตัวจำนำในวันนี้จะนำโชคด้วยเกม ปิงปองสะเทินน้ำ
ผู้จำนำจะต้องเป่าลูกปิงปองสะเทินน้ำในแก้วไปให้ถึงเส้นชัย
หากระหว่างทางเกิดทำลูกปิงปองหล่นไว้ที่แก้วไหน
ทางเราใจดีครับให้เริ่มใหม่กันที่แก้วนั้นไปเลย
หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
รับเงินรางวัลเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่าทันทีเลยครับ

เรามีเวลาให้ทั้งหมด หนึ่งร้อยวินาทีค่ะ

ไม่เป็นไรค่ะช่างมัน ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยไม่มา

โอ๊ยน้ำมันไปอะน้ำมัน
หกอะ
มีลุ้นมีลุ้น อ้าวแล้ว

เฮ้ยยังมีเวลาลุงใจเย็นๆครับ

นิดนึงนิดนึง โอเคเยี่ยมเลย
เลยเลยเลย
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เป่า
เยี่ยมเลย

นิดเดียวสู้ๆนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว

ตายแล้ว เบาๆดิเบาๆอย่าได้อย่าได้
เดี๋ยวเติมได้เติมให้ ดูเร็ว โอ๊ยจะเป็นลม เร็วแอมบูแลนซ์มา
ช่วยด้วย โอ๊ยจะเป็นลมเนาะ

น้ำมันแป้วน้ำมันลดลงไป
น้ำมาลดลงไปมันเลยเป่าไม่ขึ้นเนาะ

ก็ยากอยู่กว่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะ

ถ้าเกินร้อยวิก็คืออดนะ
มาลุ้นกันนะครับว่าลุงชาญทำได้หรือไม่ได้ครับ

โหผ่านกันไปแบบทุลักทุเลเลยล่ะครับ
ทำเอาลุงชาญของเราเนี่ยล้มแทบจับกันไปเลย
แต่ก็ต้องยอมรับในความเต็มที่ของคุณลุงและกองเชียร์เขาจริงๆ
วันนี้นะครับลุงชาญจะคว้าเงินรางวัลเกือบครึ่งแสน
กลับไปได้หรือไม่เรามาลุ้นกันครับ

ทำเวลาไปนะคะหนึ่งร้อยสิบห้าวินาที
ก็เกินไปเอาเรื่องเหมือนกันอีลูกนี้แหละที่เป็นอุปสรรคมาก

เพราะว่าได้รับเงินรางวัลสะสมจากรอบเมื่อกี้อยู่แล้ว
บาทบวกกับเงินจำนำตอนแรกเลยนะคะ

สี่พันสองร้อย บาท ที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ

ภูมิใจแทนเนาะ
วันนี้ขอบคุณลุงชาญและครอบครัวมากนะครับ
ขอบคุณลุงชายป้าสำเภาขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยมากๆเลยนะคะ
เพราะว่ามีชาวจำนำที่ทางรายการของเราเนี่ย

ไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านจะเป็นใครไปชมค่ะ
และชาวจำนำจากทางบ้านในวันนี้ได้แก่
คุณประภัยจากจังหวัดปฐุมธานีครับ
คุณประภัยได้รับมอบขันเงินพร้อมพานรองจากคุณแม่
ให้ไว้เพื่อเป็นมรดกตกทอด

ทำให้รายได้ของคุณประภัยจากการขายขนมลดลง
จึงจำเป็นจะต้องนำไปจำนำไว้ในราคา ห้าพัน บาทแหม
สมบัติทางใจแบบนี้ ทางรายการก็ไถ่ให้ไปเลยสิครับ
ขอบคุณไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เกมรับจำนำ
ซึ่งได้ไถ่ของให้ดิฉัน
ซึ่งเป็นขันเงินที่คุณแม่มอบให้ดิฉัน
และดิฉันได้นำไปจำนำในราคาห้า
พัน บาท ดิฉันขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
กติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะ

คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้นะครับ
และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้ได้เสมอครับ
พบกับเรานะคะเกมรับจำนำ

วันนี้ผมเอเชยามิชัยและน้องเบ้นพรชิตา

สดีค่ะ
ผู้จำนำของเราลูกชายเขา

ดขวบ ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ยสวยมากลูก

ก็ตอนนี้เป็น สิบเอ็ด แชมป์ประเทศไทยค่ะ

มันเป็นสิบล้านขึ้นนะครับของที่เอามาจำนำกับ
ทางรายการคือ ตุ๊กตาที่ระลึกจากกีฬาซีเกมค่ะ